มาลุยใหม่ครับ ง้างจิ้มโอ้ย ขวาตรงแล้วตบด้วยซ้ายครับหน้าสะบัดเอ้าแต่ยังไม่หล่นครับโอ้ยและนี่ครับ ไม่ทันขาดคำต้องปิดเกมเลยครับ อุ้ย โอ้ย
ชัดเจนนั้นต่างกันครับท่านผู้ชมครับ
น่าเสียดายครับน่าเสียดาย ยังเมาอยู่เลยครับ ผู้เปิดฉากมาแกเกรงขวาแน่นเลยครับธนบักโจ้ และอัดลำตัว ตามด้วยตบด้วยฮุกซ้ายหน้าสะบัดครับและหลังจากนั้นนี่เราบอกว่ามาอีกขนาดใหญ่ครับ

ทิ้งด้วยศอกมาแล้วปักด้วยศอกคืนครับ

โดนศอกเข้าปลายคางนะครับ

แล้วโอ้โหนี่ครับคืนครับ
เห็นจากด้านหลังนี่เป็นศอกขวาของทางด้านเจ้าบักโจ้ครับ
พยายามจะฟันเขาก่อนครับแล้วแกฟันสวนเข้าไปเลยครับ
โอ้โหเป็นชัยชนะของทางด้านบักโจ้ครับ

นี่ครับสับเข้าไปครับ Alright, and after three rounds of action, we have a winner by
Of technical knockout, red corner บักโจ.